คุณผู้ชมคะไม่อยากใช้คำนี้เลยแต่ก็ต้องพูดค่ะ

กรณีรถที่ไม่หลบให้กับรถพยาบาล
อีกแล้วจริงเสียงไซเรนก็เปิด

คือจริงแล้วเนี่ยมีรถหลายคันมาก
นี่พอได้ยินเสียงไซเรนปุ๊บเขาแยกตัวออกไปเลยนะ
แล้วคุณผู้ชมดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยค่ะในจังหวะที่รถคันอื่นอื่น
เขาพยายามเปลี่ยนเลนไปขวาเปลี่ยนเลนไปซ้าย
เพื่อจะเปิดทางให้รถพยาบาลวิ่ง

อ๋อเหรอคือเขาไม่ได้หลีกให้คุณมาไง
คือลักษณะก็ดูรู้แหละว่าเขาจะ
เข้าซ้ายเพื่อจะแบบออกไปเลนซ้ายแต่แหม

เดี๋ยวไปดูคลิปตอนที่เขาแทรกเข้ามาหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้เป็นคลิปก่อนอันนี้นี่เนี่ยจังหวะเนี้ย

แต่เดี๋ยวก่อนเขาหลบรถพยาบาลกันอยู่

อยากดังเดี๋ยวจัดให้เอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้เป็นอุทาหรณ์

แต่อย่างน้อยเนี่ยคุณรอรถพยาบาลไปก่อนแล้วกันเพราะอะไร

ต้องรีบส่งต่อไปรักษาที่อีกโรงพยาบาลนึง
ถ้าเกิดมีการเบรกกระทันหันหรือต้องแตะเบรกแบบ
จังหวะแบบกระตึกกระตักกระตุกอะไรอย่างนี้

จังหวะกระตุกนิดนึงใช่ถ้ากระตุกนิดนึงเกิด

บางทีมันกระเทือนกับอาการป่วยของเขาไง
และนี่เป็นผู้ป่วยฉุกเฉินที่ต้องรีบส่งต่อไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งด้วยนะคะ

ได้ยินเห็นไฟแว๊บหรืออะไรเนี่ย
หาก่อนว่าเขาอยู่ข้างหน้าข้างหลังอะไรเราหรือเปล่า
แล้วหลีกทางให้เขาก่อน ใช่ค่ะ สังเกตรอบตัว ค่ะ